เยอะ โอเค มากันแบบสดใสนะคะวันนี้

ไมเพราะอากาศมันกำลังจะเปลี่ยนใช่ไหม

หดหูอยากจะใส่สีสี ใส่เสื้อสีเพราะอะไรไหมคะ

นึกอย่างนั้นเลย พอเธอพูดฉันเลยนึกเลย

ณดินดอกดินกัญญามารศิลปินแห่งชาติ

คนสำคัญในวงการภาพยนตร์ไทยได้เสียชีวิตอย่างสงบ
ในบ้านพักส่วนตัวที่ซอยวิภาวดีรังสิตด้วยโรคชะลาในวัย เก้าสิบสี่ ปี
มีกำหนดพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันนี้
ไปแล้วนะคะเวลา สิบหกนาฬิกาณวัดมกุฏกษัตริยารามศาลาหก
สวดพระอภิษฐรรมเจ็ดวันในเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ
ทั้งนี้นางพิมระวีวัฒนวรางกูลอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
เปิดเผยว่านายดอกดินกัญญามารศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ได้ถึงแก่กรรมเมื่อเวลาประมาณสองนาฬิกาที่ผ่านมา
ที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์เนื่องจากหัวใจล้มเหลว
สิริรวมอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เจ็ด เดือน
สำหรับการบำเพ็ญกุศลจะมีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันนี้นะคะ

ก็ที่สาราหกวัดมกุฎนะคะ
และหลังจากนั้นวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
ก็จะมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพเวลา สิบเก้านาฬิกาณศาลา
วัดมกุฎกษัตริยารามราชวรวิหาร

ญาติก็จะเก็บศพเอาไว้บำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวันค่ะ
สำหรับดอกดินกัญญามารเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพัน
ชื่อเล่นว่าดินเป็นนักแสดงผู้กำกับภาพยนตร์ผู้สร้างภาพยนตร์
ได้รับการเชิดชูเกียรติรางวัลนาราธิปประจำปี สองพันห้า
และศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพัน
สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์
ดอกดินนั้นมีชื่อจริงว่าธำรงมีชื่อเล่นว่าดินเนื่องจากตัวดำ
อุปนิสัยชอบร้องลิเกเพลงพื้นบ้านจนได้ฝึกและออกการแสดงครั้งแรก
กับคณะสวดคฤหัสเมื่อประมาณอายุสิบเอ็ดขวบ
จนในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เริ่มเข้าสู่วงการจากการเล่นจำอวดร่วมกับอบบุญติด
อกดินกัญญามันมีผลงานสร้างภาพยนตร์ทั้งสิ้น สามสิบสอง เรื่อง
ท่านมีเอกลักษณ์มากเมื่อภาพยนตร์ของท่านได้ครอบได้ครบเงินหนึ่งล้านบาท

บาทสมัยนี้เลยหลายร้อยล้านบาทเลยนะคะเพราะตอนนั้น ใช่ค่ะคุณ ร้อยล้านเลยเหรอ

พี่ได้ดูหนังของณดินในช่วงหลังที่ณดินจะเล่นด้วย
เอกลักษณ์คือนักดินจะเล่นด้วยในภาพยนตร์ที่ตัวเองสร้าง

แต่ยุคแรกเลยเนี่ยเล่นคู่กับป้าชู

ส่วนมากนั้นจำนวนจำนวนภาพยนตร์ที่เล่นนาดินจะอยู่
ปรากฏตัวอยู่ในนั้นรับบทเป็นพระรองเป็นตัวตลก
แล้วก็จะมีความสนุกรักตลกโศกบู๊
ทุกอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของหลายคน
ที่อยากเข้าสู่วงการภาพยนตร์แล้วก็เป็นผู้กำกับแบบนดินเนี่ยนะฮะ
ในภาพยนตร์ สามสิบสอง เรื่องนี้ทำรายได้เกิน หนึ่ง ล้านบาทในสมัยนั้นเกินนะฮะ
เราจะรอฟังเลยค่ะเรื่องไหนลาแล้วจ้าลาแล้วจ้าอย่างนี้ได้

เป็นมหรสบที่ครบรสจริงถ้าถ้ารถเมย์ไปดูก็จะสนุก

คุณ ดอกดิน พี่ ตั๊กมยุราเขาบอกว่าเมื่อ ก่อนเนี้ยคุณดอกดินเขามีโรงถ่ายอย่างเงี้ย ดารารุ่นใครนะ เออ ดาราทั้งหลายก็จะอยู่รอบๆ รอบ ๆเออ เป็นอ่าเป็นผู้ เป็นคน ที่เกิดเกิดจาก นดินค่ะ ทุก คนนะตั้งแต่ตั้งแต่ เพชรลาสุทธิ สา
กระทั่งมามายุราเนี่ยรุ่นสุดท้ายที่ ณดินสร้าง เนี่ย หมายถึงว่า ดาราสมัยก่อนนางเอกของณดินก็เนี่ยสุทธิสาอรัญญาอรัญ ญาไม่ใช่เป็น ฮะ ฮะ อ๋ อ เขาบอกว่า คุณเปิ้ลจารุณีอย่างเงี้ยก็ต้องซื้อใกล้ๆสตูดิ โออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใกล้อ่าใช่ ในซอย
ตั้งแต่สมัยโชคชัยร่วมมิตรยังไม่แพงจนทุกวันนี้เป็นที่ดินที่แพงติดอันดับไปแล้ว

อายุเก้าสิบแปด
เก้าสิบสามปี เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่

นี่แหละตรงนี้ของเขาเป็นซอยเลยเธอ

ก็เมื่อก่อนนี้ที่ดินตรงนี้เขาซื้อพร้อมกับบ้านฉันน่ะ

พันอะ อ๋อของแอร์ก็ซื้อ ไล่ละเหรอคุณ

ซอยบ้านรองพี่รองก็ราวหลักพัน
คุณธรรมรัฐอยู่ซอยห้าสิบหกก็ตารางวันละสองพันสี่
เมื่อก่อนเขาบอกแถวนี้เป็นแต่ท้องนาอะไรอย่างนี้
สักพักหนึ่งมีถนนวิภาวดีตัดใหม่อย่างนี้

ไปไกลมากโรงเรียนบดินอยู่กลางทุ่ง

ถ้าจะไปทางฝั่งรามต้องข้ามเรือแจว

ดาราสมัยแบบรุ่นคุณจารุณีคุณอะไรเขา

ธัญญาคุณพิงกี้จะเล่นจะเล่นซีรีส์ด้วยกันจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ จริงเหรอ ก็พรุ่งนี้เขาว่ากัน ก็คือที่ ก็พี่ชอต เขาลงมาว่าสองดาราตัวแม่ จะมาโคจ รเจอกันไง เขาถามมาพี่ รู้เปล่าอะ ไม่รู้มีคนเขียนมาเนี่ย อะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฟังคำตอบอ๋อเห็นภาพถามคุณมดดำ
แต่ไม่เห็นหน้าว่าถ่ายไว้เป็นเบื้อง
คือใครอันนั้นก็เลยอ๋อมีคนถาม น่ากลัวนะ เรื่องนี้คือแบบ ทำไมอะ

ดู inner ฉันดูแน่นอน

สองคนนี้เขาเป็นนักแสดงที่เก่งอยู่แล้วดังนั้นอินเนอร์เขามีอยู่แล้ว

รับนะรับละคร เล่นทุกวันไงตอนนี้ โอ้โหนางออกไอ้เนี่ยอะไรเดอะโชว์

นางเนรมิต นางเอาความเป็นดาราของนางมาตอบโจทย์

ธัญญาใหญ่กว่านั้นมีตึกโรงพยาบาล

สร้างแบบว่ามีไปอาณาจักรธัญญา

จะให้เช่าถ่ายอย่างนี้เหรอ ให้เช่าถ่ายมี

เอาไม่แน่เขาอาจจะรับบ้างเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
วันนี้คุณผู้ชมมีวิเคราะห์ตัวเลขกันอย่างแน่นอนค่ะ

ยังไงก็ต้องมีคุณผู้ชมไม่คุณผู้ชมถามมาเราก็ต้องบอกนิดนึง
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นคุณก็ฟังข่าวเราไปเรื่อยก่อนอย่างนี้
เอามาข่าวนี้บ้างเขาบอกว่าแม่ค้าก็มา
ปกติเนี่ยคนจะชอบแบบว่ากินของป่า
ทีนี้พอคนอยากจะไปกินแบบนั้นก็เจอแม่ค้าแหกตาเข้าไปอีกอันนี้
โดนซ้อนไปเลย สมมันควรจะกินที่ไหนล่ะ
บิ๊กเรียนก็รายงานว่านายธนพงศ์ปุรินทราพิบาล
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองจังหวัดลำปางค่ะ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ตรวจสอบตลาดทุ่งเกวียนอยู่ที่ลำปาง

จากนายศรีสุวรรณจัญญานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน
บอกว่าตลาดนี้มีการค้าขายเนื้อสัตว์ป่า

ไม่เกรงกลัวกฎหมาย

กวางเนื้อกระจงหมูป่าตุ่นกระรอกแล้วก็รังพึ่งป่าด้วยนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
กลับพบว่าไม่มีการค้าขายเนื้อสัตว์ป่าตามที่ได้รับร้องเรียนอย่างใด

คือแม่ค้าในตลาดบอกแล้วก็ยืนยันว่า
สัตว์ต่างนั้นเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการค้าของเขาค่ะ
คือ ค่ะพี่ สวมชื่อ

แล้วมันก็คือเนื้อหมูป่าจากฟาร์มเพาะเลี้ยง
ที่ได้รับมาจากดอยมูเซอร์จังหวัดตาก
เขาก็มีอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วเนี่ยหมูปล่อยเดิน

เหมือนกันหมดนกกระทากับนกกระทาที่หมดสภาพให้ไข่ไม่ได้

ก็รับมาจากฟาร์มใน จังหวัดลำพูนก็คือนก กระทานั่นแหละ
ที่เลี้ยงเอาไว้เอาไข่มันมาขายนะ
จริงแล้วก็คือเนื้อหมู่บ้านเนื้อแดงทั่วไปนี่แหละค่ะ

ก็คือเอาง่ายมันเป็นเนื้อหมูแดงเนื้อหมู่บ้านที่เป็นเนื้อแดงเนี่ย
รวมไปถึงไก่ไก่ป่าค่ะพี่ขาแท้จริงแล้วมันคือไก่บ้านสามสายพันธุ์นั่นน่ะ หรือว่าไก่
ไปที่เขานำขาไก่ เอาง่ายๆก็คือ ขาย
ชนไก่อะไรอย่างเงี้มาปล่อยกันสรุปว่าถ้ามันกินกันไปมั่ว ให้มันทับกัน

มันก็จะกลายเป็นไก่ป่าขึ้นมาทันทีโอ้โหคนเราสมน้ำหน้า
ปกติไก่บ้านเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็จะเลือกแบบ
ลักษณะเด่นของไก่แต่ละสายพันธุ์มาเพื่อผสมกันไง
แต่อันนี้กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัวมานะคะ
บอกว่าผู้ค้าทั้งหมดค่ะพูดคุยกันเพื่อชี้แจงสักนิดนึง
ขอให้เลิกพฤติกรรมการหลอกลวงประชาชนผู้บริโภคด้วย

เวลาไปเนี่ยคือเมื่อก่อนพ่อก็จะมีเนื้อแบบแปลกมาให้ทานเพราะว่า

เนื้อจราเข้มันก็มีขายอยู่แล้ว

แต่ว่าบางอย่างมันเป็นสัตว์คุ้มครองไงคะ

ใช่ไหมม้าอย่างนี้ม้าเลี้ยงไปเลี้ยง

กิน กิน ม้ามีคนกินนะ
แต่ว่าเมืองไทยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยม ขนาด นั้นไหม แต่ ว่ามันมันเหม็น
มันเปรี้ยวพี่ตั๊กไงพี่ตั๊กถ้าแต่งหน้ากินทุกเนื้อไง
กินมาทุกอย่างเนื้อ ฉันแต่งหน้าฉันหมา
นางอยู่บนดอยคุณแม่ เออ จริงเหรอ
แล้วแบบว่านางกินเนื้อหมามาก่อนนางเด็กนางบอกนางหนาว

เพราะเขาก็จะเชื่อกันว่าเนื้อหมาดำ

ว่านางมีชนเผ่าอยู่รอบตัวนางเยอะ

หมาดำย่าง เออ กินแล้วร้อนเหรอ จริง

นางเดินผ่านหมาที่ไหนหมา เห่านางอะไรอย่างนี้ อ๋อมันได้กลิ่น
อาจจะไม่อาจจะไม่เกี่ยวกับเนื้อหมาป่ะอาจจะเกี่ยวกับสรีระหรือเปล่า

หล่อนดูหนุ่มอารมณ์ขัน
ภาคประกอบคลิปเสียงเรียกหานะฮะ
หลังจากเจอตัวเงินตัวทอง
ทุกวันนี้ตัวเงินตัวทองมันขนาดใหญ่เหลือเกิน
เขากำลังกอดรัดต่อสู้กันในพงหญ้าข้างทางเนี่ย
คุณเชื่อมาแค่นี้ชาวเน็ตแห่แชร์กันเพียบเลย
เหมือนนี่มันสู้กันเหรอดูเหมือนมันรักกันเนอะ นะโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก มิสเตอร์ เน็กซ์ นะครับ
ฮาเนี่ย แล้วไป พบเจอขนาดที่ตัวเงินตัว ทองขนาด ใหญ่ เออเอออ๋อ ภาพด้วย น้อยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอออกนอก

เป็นไงครับ โอ้โห เดี๋ยวอยากฟังแบบ อยากฟังเสียงมันอะ
ลองฟังกันสักนิดนึง ขอฟังเสียงอีกหน่อย มาใหม่ อยากฟังเสียง โอ้โชคดีมากเลยครับ ตอนนี้เราเจอ

ฟัดเหวี่ยง จริงๆครับโอ้สุดยอดโอ้ใครจะชนะโอ้โห โอ้ตัวมันใหญ่มากคุณผู้ชม แล้วมีคนกรี๊ดช่วยกัน

ความยาวของคลิปจริงๆแค่สามสิบ วินาทีนะฮะ โอ้โห เฮ้ยบรรยากาศ
แต่กลับเรียกเสียงฮาชาวเน็ต

เชื่อไหมว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ มีคนดูแล้วทั้งหมด สาม จุดสี่ ล้านครั้งโอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้โหโอ้โห ไป แล้ว
ภายในไม่ถึงวันนี้นะฮะ
ตอนนี้แชร์กันเกือบห้าพันแล้วนะ

ต้นตอแต่แชร์แชร์ต่อจากแชร์แล้วเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เนาะ

แสดงว่าเลขต้องพันกันไปมาแต่อันนี้โอ้แปด
ของฉันเนี่ยเลิศถ้าสมมุติทารกคุณลองตอบในระหว่างที่พักเบรกเนี่ยนะ
ทารกเสียชีวิตคาท้องแม่ จะต้องนับเป็นอะไร
จะต้องดูที่ไหน ถูก อันนี้ก็คลอดบนรถด้วยของหนู อะ
ของคุณก็จะยกแต่อันนี้อายุเด็กสามสิบสี่สัปดาห์
แต่ปรากฏว่าไปเสียชีวิตอยู่บนรถคนเขาก็เลยบอกเฮ้ยต้องดูที่
อะไรเป็นเด็กเพศหญิงเพศชายหรืออะไร
ควรจะดูควรจะตีเลขจากอะไร
เดี๋ยวช่วงหน้าเราข่าวแปลกทั่วไทยฮะ

นะ ช่วง คณิตคิดลึก เราเมื่อกี้เรารอ อ่านไลน์อยู่เหมือนกันว่า
ถ้าสมมุติวันนี้เราไม่ได้ไปข่าวนี้อาจจะเศร้า
แต่เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าคนเขาจะตีตัวเลขเนี่ย
อุ้ยข่าวเศร้าเหรอเธอ จะตีตัวเลขเนี่ยเขาจะตีจากอะไร
พูดจริงนะมันตีได้จากรอบด้านมากอะ คือนี่
เป็นญาติเชื่อว่าศพทารกเสียชีวิตคาท้องแม่สามสิบสี่สัปดาห์นะคุณ
อาจให้โชคก่อนไปนำฝังที่สุสาน
มูลนิธิเนี่ยเขาบอกอย่างแรกที่ต้องเล็งคือ
เลขทะเบียนรถ เพื่อขอโชคขอราบ
แล้วคนก็จะเชื่อเป็นกุมารนี่ไง
ถ้าเป็นผู้หญิงก็หนึ่งตายเป็นศูนย์
ตายเป็นศูนย์เด็กตายในท้องหนึ่งหรือสอง
ศูนย์หนึ่งสอง คือแม่ของเขา สูตรปรมนูมันคือแบบว่า
มูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์ที่บ้านฉาง
ก็คือคุณแม่ของเขาขอไม่อ่านชื่อแล้วกัน
อายุสามสิบหกปีซึ่งเสียชีวิตนะครับ
ลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตในคันมีความประสงค์จะมอบร่างบุตรสาวเนี่ย
ซึ่งเสียชีวิตขนาดที่ตั้งคันสามสิบสี่สัปดาห์แล้วนะพี่

นำสามสิบสี่สัปดาห์กี่กี่กี่อาทิตย์ กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน สี่สี่เอา
เดือน แปดจะคลอดแล้วอะ

สิบไง ใช่ก็เกือบ เกือบแปดค่ะ ไม่ถึงสิ ไม่ถึง
เกือบแปดประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดนะประมาณเจ็ดเออแปดเดือนนะครับ
ในที่สุดเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยลูกตัวเองอยู่กับตัวเองมาสามสิบสี่สัปดาห์นะครับ
อยากจะนำมามอบให้กับมูลนิธิบรรจุเพื่อนำไปฝังที่สุสาน
ด้านญาติเผยว่ามารดาเนี่ยตั้งตั้งท้องมาเนี่ย
ตั้งใจจะเลี้ยงดูให้เป็นคนดีในอนาคต
ในระหว่างตั้งท้องอยู่เนี่ยหรือตั้งคันอยู่เนี่ย
น้องเกือบไม่ดิ้นตามปกติ จึงไปหาหมอ
ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมา
น้องเสียชีวิตในคันตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ส่วนร่างของน้องหมอได้เก็บรักษาไว้ในห้องดับจิตในโรงพยาบาล
ก่อนที่ทางครอบครัวเนี่ยบอกโอเคล่ะเมื่อเอาร่างน้องออกมาปุ๊บ
ก็จะตัดสินใจทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้น้องที่สิ้นบุญเนี่ย
ก่อนที่จะลืมตามองโลกเนี่ยไปไปทำบุญแล้วกัน
ก็ญาตินะฮะก็นำธนบัตรตามความเชื่อว่าเขาจะเป็นกุมารทองอะเนาะ
ก็เอาธนบัตรยี่สิบบาทร้อยหนึ่งวางไว้ให้
จากนั้นก็บรรจุใส่กล่องโฟมแล้วก็เครื่องเส้นไหว้เช่นใบชาดับกลิ่น
ผ้าอ้อมนมกล่องของเล่นเด็กเล็กนะฮะใส่รวมกันไว้
แล้วก็มีการจุดทูบจุดเทียนปรากฏว่ามีคนไปบนบานสารเก่าเยอะเหมือนกัน
คนไปจุดทูบจุดเทียนถ้าติดทองได้คุณคงติดแล้วล่ะ

มีคนไปตีเลขต่างนานามากมายนะครับในขณะที่คนสังเกตทะเบียนรถที่นำร่างน้องมาที่มูลนิธิ จ้ะ
เลขนี้ฉันฝันเหมือนกัน
มาแรงนะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะ
หนึ่งเก้าแปด เพราะว่าไปหาซื้อมีเลยคุณแม่

แปด สี่หนึ่งเก้าอะไรอย่างนี้
เดินไปถึงเมื่อวานเดินไปที่ตึกซันไปกินข้าวแล้วก็ว่าจะเดิน
ทำไมต้องเลขนี้ทำไมถึงเป็น น้องแองจี้ใช่ไหมคะอ๋อโอ้ยสวัสดีค่ะพี่มดดำให้เลขอะไรคะ โอ้ เนี่ยมดดำให้เลขนี้อะ มดดำบอกอะไรเนี่ยสี่หนึ่งเก้าแปด
ฝันเหรองั้นพี่ใบนี้พี่ไม่ขายให้หนูนะพี่

ไม่ก็คือเลขที่เขาให้ในรายการที่เวลาคุณแม่พูดไงหนูก็จำไปหนู อ๋อ
แล้วปรากฏว่าคนก็บอกว่าเลขอะไรนะคะหนูก็หาให้หนูนะไม่มีไม่มีไม่มี
อุ๊ยเจอพอดีอันนี้พี่ขอเก็บไว้นะคะน้องเอาใบนี้ไปค่ะว่ะ
เนี่ยทะเบียนรถสี่หนึ่งเก้าแปดแต่ก็เสียชีวิต

แต่สามสิบสี่สัปดาห์สี่หนึ่งเก้าแปดว่าไป ส่วนของดิฉันนั้นเป็นเต่าน้อยนำโชคที่สิงห์บุรีนะฮะก็ปรากฏว่าคุณเชษฐา
ภาวดีอายุห้าสิบแปดเนี่ยเป็นอดีตกำนันตะบนพรมบุรี
มีเขาที่บ้านเขาเนี่ยมีเต่าสองหัว
เขาก็เลยเดินเนี่ยเดินตามไปตรวจสอบนะฮะ
เขาบอกว่าเต่าเนี่ยเป็นพันธุ์ซูคาต้า
ซูคาต้าอายุสิบวันตัวสีน้ำตาลสลับดำ
ฟักมาทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ตัวลำตัวเขาก็ยาวสี่เซน
ฉันเห็นเป็นหนึ่งสี่ สูงนิดนึงสูงหนึ่งเซนครึ่ง
แล้วก็มีขาครบแต่มีอยู่ตัวนึงไม่เหมือนใคร

ชูคอขยับไปมาอยู่ภายใต้ตะกร้าที่คุณเชษฐาเขาจัดไว้
ซึ่งคุณเชษฐาเขาบอกเขาก็ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเอามาเพาะ

บอกว่าเขาก็ขายตัวหนึ่งหลักพันบาท
มีคนซื้อไปขายต่อกำไรก็เขาก็ทำอาชีพนี้มาเนี่ยนะฮะ
แต่พอตอนนี้เนี่ยนี่แหละที่มันออกมาเป็น
เป็นสองหัวกับสองหางก็เลยคิดจะเก็บไว้ไม่ขาย
แล้วเขาก็ยังไม่ได้หายังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ไปหาข้อมูลว่ามันมีไหมที่อาการเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่ามีเหมือนกันนะตัวนี้เป็นตัวที่สามของโลก

พอเพื่อนบ้านทราบข่าวก็รีบมาดูแล้วก็เชื่อว่าเต่าตัวนี้เป็นสิ่งแปลกประหลาด
ไม่พบที่ไหนมากนักแล้วชาวบ้านเขาก็มาจับรูปรูปไปมาต่าง

มันเป็นนิมิตนะมดไม่เวลาเห็นอะไรอย่างนี้
มันจะลายเลยมันจะโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวก็มีนิมิตอีก

นี่ก็เป็นเรื่องของการคลอดเหมือนกัน
บอกว่ากลางดึกเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภานะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกระบี่พิทักษ์ประชา
เด็กเสียศูนย์สาม แน่นอนแปด แน่นอน
มาจากไหนมาทางไหน

เขาบอกว่าอยู่อันนี้จังหวัดกระบี่นะคะได้รับว่า
ได้รับแจ้งว่ามีหญิงตั้งคันใกล้จะคลอด

หมู่สามตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อม
จังหวัดกระบีก็รับแจ้งเหตุก็รีบไปรับตัวนะคะ

แต่ปรากฏว่าหญิงสาวรายดังเก่าเจ็บท้องรุนแรงมากคือไม่ทันแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยจอดรถแล้วก็รีบช่วยกันทำคลอดเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้ดูอะไรปกติดูทะเบียนรถป่ะคะ
ส่วนใหญ่คนจะเลือกดูแบบนั้นไงพอคลอดน้องออกมาก็เป็นผู้ชาย
กู้ภัยก็ตัดสายสดือรีบนำส่งโรงพยาบาลคลองท่อมนะคะ
ทราบชื่อต่อมาคือนางชมัยพรอิทรศาสตร์อายุสามสิบเก้าปี
ก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมาทำงานอยู่ที่ตำบลดินอุดม
หลังจากนั้นก็นำขึ้นรถมาได้ไม่นานก็ปวดท้องรุนแรงอย่างที่บอกไป

นะคะสำหรับรถกู้ภัยที่นำส่งเป็นรถโตโยต้านะคะ

๔๑๙๙๑๔อะไรอย่างเนี่ย
หนึ่งสี่ นี่สี่เก้าเก้าแปดอะค่ะน้ำหนักของน้องก็ สามจุดห้า กิโลกรัม สี่เก้าเก้าแปด

เมื่อกี้ของพี่สี่หนึ่งเก้าแปดอันแรก
มันเลขเดียวกันแค่เปลี่ยนเลขเก้ากับเลขหนึ่ง

ไม่ต้องเอาแบบตรงนะสามตัวนะ

เนี่ยสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ก็มี มีเป็นปึ๊กไงแต่พี่ขอเก็บไปนะคะ

เก็บแล้วไม่ถูกจะฮาซะยิ่งกว่าบอกเลย
ส่วนใหญ่คืออะไรรู้ไหมหวยเหลือทั้งนั้น

ก็บอกว่างวดนี้เหลือเยอะนะ ไม่มี
แต่งวดนี้ที่เดินสังเกตของขายเยอะจริง
เขาบอกช่วงเปิดเทอมคนยังไม่ซื้อ

ทุกร้านบ่นหมดตอนนี้ พรุ่งนี้เป็นความหวังของเราฮะ
ลงทุนวันละนิดอาจจะได้ค่าเทอมฟรี

ผู้สื่อข่าวรายงานจากบริเวณจุดทำพิธีบวงสวงไม้ตะเคียน

อันนี้ที่อำเภอเพแล้วประเภทอุดอนธานี
ตำรวมหมูอะไรครับ

พอดีเห็นพวกมึงนั่งด่ากูอยู่ วันนี้หนูว่าเขาก็เปิดเชื่อไหม
เปิดรีรันไง อ้าวที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะฮะก็ไปเจอหมา เปิดดูแน่
ตะเคียน ซึ่งเขาตั้งชื่อว่าย่าจันหอม เนื่องจากเป็นไม้

ปุ๊บแล้วมีกลิ่นหอม เนาะภายในวัดโพสมโพน อำเภอเพนนะฮะ มีชาวบ้านร่วมบวงสรวงกันอย่างหนาแน่น ท่อนเนี้ยนะ แน่นเลยค่ะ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

เมื่อกี้มันมีควันลอยมาเอฟเฟคแต่เป็นภาพนิ่งนะคุณแม่ เออ จริงเหรอ บ้านเลขนี้มันไปเฉาะโดนอะไรหรือเปล่า คนเห็นเป็นเอ็ก
หล่อนเห็นเป็นเลขอะไรเธอดูสิ สามแปดห้า ขอดูอีกรอบค่ะขอดูอีกรอบค่ะขอดูภาพ

นี่ไง นี่แปดแปดห้า แปดแปดห้า บางคนก็เห็นเป็นแปดเจ็ดห้า เออแปดแปดห้าอะไรอย่างเงี้ย มีเจ็ดด้วยค่ะมันมี
บางคนก็เห็นเป็นแปดสอง

ชุดสุดท้ายแล้วครับพี่ เอาอีกแล้ว
สองร้อยที่บอกว่าถ่ายรูปพี่ได้ไหมครับ
จะถ่ายว่าพี่ซื้อเกินราคาหรือว่าน้องขายเกินราคา

บ้า ทำผิดทั้งคู่
อะ
โอเคช่วงหน้าเมืองคาน
เมืองคานทำพิษ

ใจฉันเหลือเกิน ที่พี่เล่าเรื่องคุณแม่ม้าไปเมืองคานอะ
ฉันรู้เมืองคานฉันรู้ดีที่สุด

นางกวักมึงมาซื้อหน่อยมาซื้อหน่อยไง
แต่นี่เขาไปเดินพรมแดงกันจริง ปู ใช่เขาเป็น
อันนี้อันนี้ เป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์

สามคนวุ้นเส้นเจนนี่โยเกิร์ต

เอาละเมืองคานปีนี้มีคนไปร่วมเดินกันเยอะเหลือเกิน

ก็ไปในนามของโมเดลลิ่งของเขาแต่แน่นอนสามคนวุ้นเส้นเจนนี่โยเกิร์ตแชมเปญนะไปในนามแชมเป
คือแชมเปญที่เลี้ยงในงานนั้นเขาก็เหมือนกับมันก็เป็นงานอีเวนต์ที่จ้างไปไหม

ก็คือได้รับเงินค่าจ้างโดยให้คือคอนเซ็ปต์ของเขาจริงเนี่ยเอาแบรนด์ไทย
แบรนด์ไทยก็จะมีโพเอ็มมีอะไรบ้างนะมิลินเหรอแล้วมีอีกยี่ห้อหนึ่งคืออะไร แมชอะไร
โดยที่แชมเปญนี้ก็จะเข้าเมืองไทยด้วยหรืออะไรอย่างนี้ปรากฏว่าโอเคล่ะของปูปายา
ของปูปายาเนี่ยก็ใช้แบรนด์เมืองนอกของคุณนายชมพู่ไม่ต้องไปพูดถึง

เออออกแบบสวยอะ แต่ว่าขึมๆนะ ไม่ไม่เน้นฟูฟู ของออกแบบที่รู้สึกติดอันดับด้วย ติดอันดับที่สองที่คน ไม่
ออกแบบลำดับการแต่งตัวปรากฏว่าออกแบบได้อันดับดีกว่าชมพู่นะคะ ออกแบบรู้สึกได้อันดับเลขตัวเดียวด้วย อ่า อันนี้
แต่แน่นอนสามคนน่าสงสารมากเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเธอได้อ่านไหมแองจี้

ทำไมเหรอเป็นแบบว่าชุดมาเดินแบบในนามชุดเครื่องนอนโตโต้เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ ก็เกินไป
หนุ่มคือเฮ้ยคือใจร้ายไปไหม
ไปงานพบเพื่อเพื่อดับเพื่อฆ่าตัวเองเหรอไม่สง่างามเลย
นามสปอนเซอร์ไปว่านางก็ไม่ถูกจุดประสงค์ของนางจริงอะ

เอายังไงก็ได้ให้แบรนด์ไทยเนี่ย

โดนกลับมาซะพวกนางแบบว่า
ยืนงง ที่เมืองคานเลยจริงๆนะฮะ เสียเซลล์เลย
กลับมาปุ๊บเขาบอกว่าทำไมใจร้ายจัง

ทำไมใจร้ายจังทำไมเม้นต์กันดุเดือดกันจัง

เม้นจิกกัดยังกำลังไหลเข้ามายิ่งกว่าเขื่อนแตกอีก
วุ้นเส้นสุดสวยไปร่วมเมืองคานเนี่ยแต่งตัว
อาจจะไม่ได้สวยสะพรึงอย่างที่หลายคนคิดไว้
เช่นยืนงงในดงคาน

สัมผัสใหม่แห่งการนอน

กลับมารีวิวครีมเมืองไทยเถอะ
นางบอกพอเถอะอย่าไปเดินเลยพรมแดง

ทั้งหมดนะฮะคือคนไทยกับว่าคนไทย
สรุปสีชุดเหมือนหอบผ้านวมออกจากห้องนอน
มีอีกว่าความทรงจำอันโหดร้ายอันนี้แค่เบานะ

มองอีกมุมใช่ว่าจะมีแต่คนด่า
คนชมอวยก็ยังพอมี
เขาบอกว่าเกิดแบบว่ามีการอวยกันว่าแบบ
แต่บางทีก็เข้าใจเนาะ เข้าใจว่า เข้าใจอะไรเข้าใจว่า เข้าใจทางไหน คุณแม่เข้าใจ ฮะ คุณแม่เข้าใจว่า
ก็เสียเซลล์นะอย่างเจนนี่นางก็ให้พี่ต้อยนากาล่าตัด
นะ เอาเรื่องของโพเอ็ม ของโพเอ็มค่ะ ไม่แต่พี่ต้อยนากาลาบนางเอาไป

ลุ้นกันเหลือเกินว่านางจะต้องเป็น

ของพี่หมูใช่ไหม ไปโทษ เซอร์เฟสกับอัศวะ อัศวะ ก็อย่างนี้อีกหน่อยก็ถ้าสมมติอย่างนี้แบรนด์ไทย มันก็ไม่มีใครกล้า

ไปเดินพรมแดงสักครั้งหนึ่งเหมือนกันจริง นางบอกว่านางบอกนาง

ไปเรื่องเดี๋ยวคุณแม่ดูอยู่

พี่เห็นรูปเขานุ่งผ้าคุณหนูใช่ไหม

เพราะรูปนี้ดูดิดู

สำหรับผู้ชายคนนี้คุณเวียสุกลวัฒน์

แต่ว่าในส่วนของหุ่นและผิวสีแทนของเขานั้น

มีความเถื่อนตามสไตล์ของพี่เวียเขา

ว่าแบบเอ๊ะหลังจากเจ้าตัวโพสต์ภาพ

ผ้าเช็ดตัวผืนจิ๋วของเขาแล้วก็โชว์ซิกแพค

ทำแบบนี้เข้าไปนะคะตามรูปที่เราเห็น

แน่นอนพี่คิดเรื่องเดียวเลย

เบลล่าเธอฉันโชคดี จริงสิ

เออผ้าเช็ดตัวลงผ้าเช็ดตัวหลุดอะไรอย่างนี้ ไม่ไม่อันนี้

มีฮิริโอตปะ คุณแม่แต่ทำไมมีสอง

หล่อนน่ะคิดลึก แล้วหล่อนก็ชอบแอปว่าหล่อนแบบว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์

จินตนาการสำคัญกับการเรียนรู้ค่ะ

ดูปูปูปรายาค่ะ

ปรากฏว่าไปลงไอจีเขาแล้วคุณแม่เป็นห่วง

แม่เขาอีเมลมาถามว่าทำไมให้เขานั่งมอเตอร์ไซค์เหรอ

เขาบอกว่ามันก็เหมือนประสบการณ์ใหม่สำหรับเขา
ตอนเป็นแฟนกันแรกอาหารไทยยังไม่ทานเลย

ปูดีใจมากจริงแล้ววินมอเตอร์ไซค์
ความล้มเหลวของการขนส่ง สาธารณะของเรานะ

ทำงานเพื่อเป้าหมายเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันอาจจะอีกสองปีนะคะ

อาจจะอยากมีครอบครัวขอเวลาทำงานก่อนค่ะ

รักพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาก็รักปู่โอ้ย

ปูบอกว่าสองปีประมาณบอกอีกสองปีอาจจะคิด
โอ้ถ้าเดือนหน้าเขาขอให้ปูก็เอา

อบการสรุปของเธอจริง
แต่เอาจริงมันก็อยู่ที่ผู้ชายจริง

ไปขอเขาเองแล้วจะไปขอหนูเออมันก็ฮาดีนะ
ไอ้ปูมันบ้า อืม

กลับมาค่ะดูครอบครัวปุณกันสักนิดนึง
หลายคนคงมีโอกาสได้เห็นคือหล่อ

ไม่ว่าจะเป็นนะหนุ่มหล่อวัยสิบเจ็ด

แล้วก็น้องนาดาปุณดา

ลูกนุษบากับพี่บีแล้วยังไงวะ
หน้าคือโดดออกมาเป็นเจ้าชาย
ใช่หล่อแบบหน้าคมเข้ม ลูกครึ่งเฉยเลย

กบสุวนันพาลูกไปเดินช้อปปิ้งที่
พารากอนแบบสองคนเลยอะ

ติดมากคุณพ่อเป็นคนพาไปตัดผม

สิบเจ็ด แล้วนะก็เป็นลูกของคุณบีพุทธิพงศ์แล้วก็คุณนุสบานี่แหละ
ส่วนอีกสองคนนาดา มีสองคนป่ะ
พี่ชายของเขาเนี่ยนะคนนี้น้องปุ่นเนี่ย
อุ้มน้องสองคนณดากับณดลอยู่

หนูว่า ก็เล่นละครแล้วณดาเล่นเล่น

แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาพี่กบกับพี่บลุ๊กนี่ดูแลแบบประกบเลยตลอด
ไปไหนมาไหนเขาก็พาไปกันทั้งบ้านอย่างนี้น่ารัก
ตายเหมือนเด็กผู้ชายเหมือนเด็กตุ๊กตาเลยเนาะ

เกิดเรื่องใหญ่แล้วโมมนชนกนะฮะ

แล้วก็ผู้คนก็ไม่สงสัยแล้ว

ก็จะลงช่องสามคู่กับน้องนาย

แล้วก็มาพลิกคาแรคเตอร์มารับบทเป็นนักธุรกิจ
สาวมั่นนี่
งานนี้สาวโมยอมรับว่าก่อนจะมารับละครเรื่องนี้

เอาเหรอ เขาสนิทกันเพื่อนกลุ่มเดียวกัน ใช่เป็นเพื่อนเพื่อนกัน เลยมาช่องสาม แพรพลอยเนาะแพรพลอยเนาะ แพรพลอยไง ไม่แต่แก๊ง

แก๊งเนี้ย เป็นแก๊งเพื่อนซี อ๋อหมากด้วยใช่ไหม ไม่หมาก หมากเบลล่าใครพีมใคร ไม่นั่นอเล็ก อันนี้หมายถึงผู้จัดการ
ยังนี่ยังไม่ยังไม่แบบชาย ทั้งหมดมาจากบ้านเอสุภาชัยหมดไง แล้วก็ จบ
สุประชัยปุ๊บแล้วออสโมซิสไง อุ้ย แล้วใครพามาใครพาแยกมา ทุกคน
เริ่มจากเอสุภาชัยหมดแล้วสักพักก็ก้าวก็เอสุภาชัย

เว้นหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไม่ใช่หวานเจี๊ยบอยู่
ผ้าคลุมยาย่าอยู่บนคุณเอสุภาชัย
คือเขาเน้นผ้าคือคอนเซ็ปต์เขาเมื่อก่อนเป็นกระเป๋าใช่ไหม
เดี๋ยวนี้พี่เอเขาเน้นเป็นผ้าค่ะทุกครั้งในการถ่ายรูป
ต้องมีผ้า นางไม่กลัวผ้าผูกคอนางตาย
คอก็จะ
คอตั้งตรงไม่ได้แล้วพับถาวร
นางเคยเอียงคอจนเส้นเอ็นยึดแล้วปากนางเบี้ยว
นางต้องหนีไปอยู่เชียงใหม่เกือบปีไปรักษา
ก็ถือกระเป๋าก็เอ๊ะอย่างนี้
มันก็มันไม่ใช่วิถีคนปกติแล้ววันวันหนึ่ง
นางจะต้องแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะอย่างนั้นวันละกี่ครั้ง
เขาต้องถ่ายรูป จนเอ็นสงสัยนางก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คนนี้มันแอ๊ะจริงไงนู่นไง
Take course อยู่เชียงใหม่เกือบครึ่ง ปีไง เรื่องจริงจะต้องไปรักษาแบบว่าเหยียบเอาย่ำไฟอะย่ำไฟให้คลาย เส้นน่ะ โอ้ย เอ้า นี่เราพูดจริงป่ะเนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้ยเอา
คืนนี้โปรโมทมูไนท์สักนิดนึงฮะขอให้ดูกันสี่ทุ่มสิบนาที

หลายคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่าหลวงปู่คำพันธ์

เนี่ยเพราะว่าอ้ำอธิชาติกับคุณไอนัทมีเรีย

ที่เขาเรียกว่ามรุกขนคร

มีแต่ในละครมีแต่ในหนังหรือเปล่า

ตรงมรุกนครมีปฏิหาร
มีสิ่งอะไรที่คุณยังไม่รู้อีกเยอะนะฮะ

จะพาไปที่มรุกนครเมืองแห่งพญา
ซึ่งภายในเนี่ยบรรจุพระอุรังคธาตุ

เขาเชื่อว่าจนถึงทุกวันนี้นะ

พร้อมกันนะฮะสี่ทุ่มสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีฮะ
ส่วนพรุ่งนี้ประวัติศาสตร์กำลังจะเปิดโฉมใหม่

พิงกี้ธัญญาจะเล่นละครด้วยกัน
ไม่รู้ว่ายังไงนะพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นคุณผู้ชมรอติดตามได้ว่าเป็น

ไปกันก่อนครับกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้รวย
ถ้าไม่รวยก็อีกสิบห้าวันเราสู้กันใหม่